คนร้ายสองคนย่องเข้าวัดไปขโมยตู้รับบริจาค
แต่คุณผู้ชม ตำรวจจับได้อย่างง่ายเลย
ชาวบ้านบอกนี่ไงนี่ไงอาถรรพ์ต้นโพ
อาถรรพ์ต้นโพที่ใครเนี่ยเข้าไปทำบาปในวัดก็จะเจอแบบนี้แหละ
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งครับเอาผ้าคลุมหัวแล้วค่อยๆคลานนะครับย่องนะครับเข้าไปในวัดใช้เวลาห้านาทีเข้าไปขโมยตู้รับบริจาค
เงินของคนดูแลวัดนะครับ ได้ไปกว่ารวมกันในห้าพันกว่าบาทแล้วหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้น เจ็ด พฤษภาคมเกือบเกือบตีสองที่วัดกลางถนน พุทธสถานวัดแจ้งตำบลชัยภูมิอำเภอชัยโยครับ
คุณตาสกุลคนดูแลวัดเล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยไม่รู้เลยว่าคนร้ายเนี่ยเข้ามามารู้อีกทีนะตอนเช้าแล้วตู้รับบริจาคก็หายไปแล้ว
กระเป๋าเงินที่อยู่ในย่ามก็หายไปด้วย
ตรวจสอบข้อมูลก็รู้เลยว่าคนร้ายเป็นใคร
จากนั้นชุดสืบสวนก็ตามมาจับกลุ่มดำเนินคดีได้นะฮะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับคนดูแลวัดหน่อยฮะ
เงินเนี่ยสามพันอยู่ในย่ามแล้วก็ตู้บริจาคแล้วเราประมาณ
สองพันมันรู้เท้า มันรู้เท้าอยู่อืม
มาดูเปิดเออพอเดินมาอ้าวตู้บริจาคหายไปยังไงวะเนี่ย
มันคลานมานะในในภาพมันคลานมา
หมาก็ยังเห็นก็เล่นกับหมา
หามาวัดน่ะ มันเปิดไอ้ประตูเข้าไปอะมันคลาน

ที่ชาวบ้านกับนะครับทางผู้ดูแลวัดเนี่ยเขาเชื่อเรื่องของอาถรรพ์ตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
เห็นไหมครับถนนซ้ายถนนขวาแล้วต้นโพอยู่ตรงกลางนะครับ
นี่แหละครับทำให้เชื่อว่านี่ครับเป็นอาถรรพ์ที่ใครเข้ามาทำบาปในนี้